ปรากฏว่าลิงพระปรางสามยอดขึ้นมาบนไหล่ผู้หญิง
แล้วขึ้นมาบนหัวจิกหัวผู้หญิงค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ไป ลงไป

ลงมา โอ๊ยโอ๊ยนะเจ็บ ไป ลงไป อันนี้
นี่นี่อะนี่นี่นี่ จับนี่ จับนี่ หับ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
สุดท้ายแล้วพอมันได้โบผูกผมหนำใจแล้วมันก็ไปนะ
เหรอฮะ มันต้องการโบผูกผมของคุณผู้หญิงท่านนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่ จะไป ติดผมตัวเองเหรอ
นี่ตอนแรกเนี่ยเอากิ๊บจะไปติดไม่แน่ใจ

ใครก็ตามที่เป็นผู้หญิงแล้วติดกิ๊บติดโบผูกผมหลากสีนะเจอแบบนี้
ต้องระวังเลยนะอย่างนี้ดีนะข่าวนี้ไปเดินแถวนั้นจะได้ไม่เอากิ๊บไม่ติดโบไป
นี่แหละชาวบ้านแถวนั้นก็เลยบอกว่าฝากเตือนด้วยนะ
ไปแถวนั้นอย่าติดกิ๊บหรือโบผูกผมไปด้วย
เพราะถ้าเกิดว่าท่านไปแล้วท่านจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ทีนี้ถามว่า วิธีการจัดการกับลิงพระปรางสามยอดซึ่งขึ้นชื่อว่าดุร้ายนี่ทำไงรู้ไหม
ฮะพี่ลองฟังนะถ้าไปแถวนั้นให้เอายางวงหรือยางรัดแกงหรือยางหนังสติ๊กเนี่ย
พกติดตัวไปด้วยแบบเนี้ย แล้วยังไงไปถึงแย่แย่ให้มันดูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ คนลพบุรีบอกว่าเอางูยางก็ได้ยางวงหรืองูยาง แล้วมันจะกลัวเหรอวะ
มันเจ็บแล้วจำพี่มันเป็นสัตว์ที่เจ็บแล้วจำเพราะอะไร
มันเคยโดนยิงหนังสติ๊ก แล้วก็ไอ้เขาเรียกอะไรยางวงอะ โดน เออ พอมันเห็นมันก็จะกลัวไปเอง
มันเห็นแล้วมันก็จำไงมันเคยเจ็บกับสิ่งเหล่านี้มันก็จะกลัว
มันก็จะไม่กล้าเข้าใกล้นะคะนี่นี่
โอ้มันขอดูหน้าด้วย ขอดูหน้าด้วย
เคยมีบางสูตรเอาจราเข้ตุ๊กตาไปเอาไปวางไว้
แต่ช่วงหลังมันรู้แล้วมันรู้แก้วแล้วมันไม่กลัวจราเข้แล้ว
ต่อไปมันจะกลัวยางวงไหมอะ เออลองดู
ลองดู ลิงกัดเรื่องใหญ่นะชุดใหญ่ต้องมาเลยนะ
ฉีดบัตรทยักษ์ฉีดพิสุนักบ้าเออนะฮะ